คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของพี่น้องเกษตรกร
คือไปขายผักขายผลไม้ตามตลาดไม่ได้

เอาล่ะมาแบ่งปันน้ำใจกันดีกว่า

ข้าวผักผลไม้ที่ปลูกมาแบ่งปันเป็นอาหารเป็นรั้วปันสุก

นี่ครับคุณป้าเอามาแล้วเอามาแขวนไว้แบบนี้นะฮะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นตู้ปันสุกใช่ไหม

คือในช่วงโควิดสิบเก้าที่เป็นวิกฤต
เราก็เห็นมุมดีในบางมุมในการช่วยเหลือ

ผักสวนครัวปันสุกแจกฟรีสู้โควิดเลยนะครับ
เดี๋ยวก็มีคนมาหยิบไปนะฮะ

นี่หนุ่มน้อยก็มาเอาไปนะฮะ
นี่ครับรั้วปันสุกที่คุณป้าสวยนวลศรีดานะฮะ
ป้าสวยเป็นชาวชุมชนบ้านหัวหนองที่เทศบาลเมืองบัวใหญ่
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
คุณป้าบอกเออเริ่มจัดทำโครงการแบบนี้ดีกว่า
ช่วยเหลือคนในชุมชนที่เดือดร้อนนี่แหละจากพิษโควิด สิบเก้า
เราก็เดือดร้อนคนอื่นก็เดือดร้อน

ป้าบอกป้าก็ถูกพิษโควิดสิบเก้าเล่นงานเหมือนกัน
ไม่สามารถออกไปขายผักที่ตลาดได้นะ
ทีนี้ผักที่ปลูกไว้เอ้าปลูกไว้ขายไม่ได้

เราเอามากินเองในบ้านก็กินไม่หมดนะครับ
ก็เลยเอามาปันสุกไว้แบบนี้ใส่ถุงแขวนไว้ที่ริมรั้ว
แล้วก็ขึ้นป้ายนี่เลยผักสวนครัวปันสุก

สวยบอกว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดเนี่ย

เชื่อว่าคนอื่นก็ไม่มีการประกอบอาชีพ

อีกอย่างป้าก็อายุมากแล้วมีปัญหาด้านสุขภาพแล้ว
แต่ว่าป้าปลูกผักสวนครัวไว้เยอะเลย
มะเขือเอยหน่อไม้เอยกล้วยอ้อยแตงกวาถั่วผักฝักยาว

ที่เก็บมาได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลกรัม
เมื่อขายไม่ได้กินเองไม่หมด
เอามาแบ่งปันดีกว่าความสุขจะได้ทั่วถึงนะครับ
มื้อนี้ก็เก็บได้สิบกว่าโล

อืม อ๋อวันไหนมีไอ้ซุปก็เอามา แบ่งกัน จ้ะ จ้ะ

ป้าสวยบอกตอนนี้โอ้โหป้าก็มีความสุขความสุขนะ
แล้วก็เชื่อว่าชาวบ้านก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน
ก็เรียกว่าเราต้องแบ่งปันกัน
ให้ทุกคนผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะครับ

เพราะบางทีผักที่แขวนไว้ถุงที่แขวนไว้มันหมด

ก็อย่างนี้เลยถ้าอยากจะได้นะ
เดี๋ยวป้าสวยเปิดสวนให้เข้าไปเก็บมาเลย
เก็บเองได้เลยเพราะบางทีป้าก็เก็บไม่หมดหรอก
ถ้ามันไม่ทันเก็บมาแขวนไว้
ชาวบ้านคนไหนอยากเข้ามาที่สวนของป้า
ป้าก็นี่แบ่งพื้นที่ปันสุกเข้ามาเก็บในสวนได้เลยนะครับ
คุณป้าบอกว่าการทำแบบนี้ถือว่าเป็นการทำที่ได้บุญนะ

และอีกอย่างหนึ่งผักที่ป้าปลูกไว้เป็นผักปลอดสารพิษ
ก็จะทำให้ชาวบ้านมีสุขภาพที่ดีสุขภาพที่แข็งแรง
จากการรับประทานผักปลอดสารพิษด้วย
และอีกอย่างนะคุณเขาบอกเหมือนต่อลมหายใจ
ต่อชีวิตต่อท้องให้อิ่มอากอิ่มท้องได้อีก

เราจะเห็นชุมชนชนบทเขาเริ่มมีโครงการอะไรดีแบบนี้เยอะเลยคุณ
บางทีนะจัดสรรพื้นที่สาธารณะนะพื้นที่ริมคลองชมธานอะไรบ้างเนี่ย
ทำเป็นแปลงปลูกผักเลยแล้วก็ทุกคนในชุมชน
เก็บได้กันแบบพอประมาณพอกินเท่านั้น
แต่เขาบอกว่าจะต่อยอดในการอยู่ในชุมชนได้อีกเป็นปี
ดีจังเลยน่ารักนะคะเผื่อชุมชนไหนจะทำตาม